คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของพลังงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
คำถามสำคัญคือณวันนี้สถานการณ์พลังงานในบ้านเราเป็นอย่างไร
เช็คก่อนแชร์ในวันนี้มีคำตอบให้ติดตามพร้อมกันครับ

เห็นเค้าใช้กันมาตั้งนาน มันไม่น่าจะหมดนะพี่

แล้วสถานการณ์พลังงานในประเทศไทยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
แล้วมีเหลือใช้อยู่เท่าไหร่อะคะ

พาคุณผู้ชมมาพบกับกูรูด้านพลังงาน

ให้ชัวร์จะได้แชร์ข้อมูลกันอย่างถูกต้องครับ
สถานการณ์เรื่องของพลังงานในบ้านเรา
มีความน่าเป็นห่วงขนาดไหนครับ
แนวโน้มนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันดิบเนี่ ครับ
เราเราต้องพึ่งพาต่างชาติต่างประเทศ
ก็คือการนำเข้าเนี่ย มากถึง แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
เราผลิตได้เองแล้วก็ ใช้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันดิบนะครับ
สำหรับแหล่งก๊าซธรรมชาตินะครับที่ที่เป็นเชื้อเพลิงหลักของประเทศเนี่ย
ในประเทศเองเนี่ยผลิตได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนำเข้าอีกประมาณหนึ่งในสี่นะครับ
สำหรับปริมาณการใช้ทั้งหมดนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตได้จากอ่าวไทย
แนวโน้มเนี่ยในอนาคตเนี่ย ด้วยความที่ว่าแหล่งในบ้านเราเนี่ย
มันผลิตมาแล้วกว่า สี่สิบ สี่สิบ กว่าปี ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มก็คือว่า ปริมาณสำรองเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆ
นะครับเพราะว่าเราผลิตเขาเรียกว่าเราหาสำรวจมาเนี่ยไม่ทันใช้เราผลิตมาก เราใช้มากครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปริมาณสำรองตัวเลขปริมาณสำรองเองเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆ
แนวโน้มก็คือว่า น้ำมันดิบเนี่ยเรานำเข้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว
สำหรับแก๊สธรรมชาติเองก็เช่นกันในในอนาคตเนี่ยแนวโน้มก็คือจะนำเข้ามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการนำเข้าอยู่แล้วในรูปของ ก๊าซขนส่งทางท่อจากประเทศพม่านะครับ
นะครับก็คือขนส่งก๊าซที่ถูกอัดถูกทำให้เป็นของเหลวเนี่ย ส่งมาทางเรือนะครับ
ประเทศไทยนั้นมีการจัดการพลังงานตามสถานการณ์และปริมาณการใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นเราทุกคนควรจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพลังงานอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นเดียวกันครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเช็คแบบชัวร์เพื่อให้ได้ความรู้
แล้วก็นำไปเผยแพร่อย่างถูกต้องแล้วนะครับ
ส่วนครั้งหน้าเช็คก่อนแชร์จะพาไปเช็คเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามกันครับ